ส่วนเรื่องนี้ดูภาพแห่งความยินดีกันหน่อยนะคะ
คนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันนะคะ
ที่กลุ่มฮามาสถูกจับตัวไปแล้วก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นคลิปของคนไทย สิบเจ็ด คนนะคะที่ได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาส
อันนี้เป็นภาพตอนที่เขา ออกเดินทางจากโรงพยาบาลในอิสราเอลเพื่อไปยังสนามบินนะคะ
แล้วทุกคนก็ขึ้นรถบัสนะคะไปสนามบินกลับมาถึงประเทศไทย
โดย คุณปราณปรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปรับด้วยตัวเองนะคะ
คนถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันนานกว่า หนึ่ง เดือน
ถูกจับไปตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งหลังจากการเจรจาหยุดยิงชั่วคราวบรรลุผล
ฮามาสก็ปล่อยตัวประกันออกมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งล่าสุดก็ปล่อยตัวล็อตที่หกซึ่งรวมคนไทยอีกสี่คนด้วยกัน
และภาพที่เราจะให้ดูต่อไปนี้ก็คือ
ช่วงเวลาที่คนไทยล็อตแรก สิบเจ็ด คนเดินทางมาถึงประเทศไทย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนบ่ายสามโมงกับอีกสิบนาที
นี่ค่ะเหยียบแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้ว
มีคุณปานปรีนะคะเดินทางไปรับด้วยตัวเองท่ามกลางญาติและครอบครัว
ที่มารับกันถึงสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
คือตัวประกันบางรายเนี่ยคือหลายคนแบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อะค่ะนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวบอกบางรายน้ำหนักลดไปถึงสิบหกกิโลเลยนะคุณก๊อฟนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็อยู่ที่อุตรดิตถ์
ที่เราให้ดูในตอนต้นรายการนะคะก็วีดีโอคอลมาคุยกันนะคะ
เป็นการคุยกันผ่านทางออนไลน์
ถามสารทุกข์สุขดิบตัวแทนแรงงานไทยบอกว่า
ฮามาสดูแลพอประมาณไม่ถึงกับเลวร้าย
ไปฟังช่วงที่สนทนากันกับนายกหน่อยค่ะ
ก่อนอื่นขอสวัสดีท่านนายก
เศรษฐาทวีสินครับผม
ก็ตอนนี้ก็มีกำลังใจดีขึ้นมากเลยครับท่านครับ
แล้วเพื่อนคนไทยที่ยังติดอยู่เป็นไงบ้างครับ
พอจะทราบข่าวกันบ้างไหมครับ
อันนี้เราไม่ทราบจริงครับท่านครับ

เขาดูแลดีไหมครับหรือว่าพอประมาณครับ
ครับผมก็พอประมาณแหละครับผม
ก็ดีถือว่าไม่ไม่ถึงกับเลวร้ายครับผมดีดีครับผม ครับ

ตอนนี้แรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ก็ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วรวม ยี่สิบสาม คน
กลับบ้านล็อตแรก สิบเจ็ด คน
ที่เหลือยังไม่ได้รับการปล่อยตัวอีกเก้าคนนะคะ
ซึ่งทั้งหมดจะได้รับเงินสงเคราะห์นะคะ
จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ

แล้วก็ได้รับเงินสงเคราะห์จากสมาคมอีก หนึ่งหมื่น บาท
รวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ